ผู้ชายคนหนึ่งนะสูบกัญชามาแล้วเจอตำรวจก็กลัวโดนจับ
หนีตำรวจขึ้นไปนอนครับอันนี้เขาทำถูกไหม
หนีตำรวจไปนอนนอนที่ไหน เออ แต่ไปนอนที่ไหนนี่สิ
นอนตรงขอบของราวสะพานต่างระดับคุณผู้ชม
กลัวจะตกเหลือเกินตกลงมาก็สูงเดี๋ยวโดนรถทับอีกนะฮะ

โอ้ยไปโดนตัวไหนมาเขาบอกกัญชานะฮะ
แต่มานอนคว่ำแบบนี้อยู่บนขอบ สะพาน เสียวนะ นอนทำไร

เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถที่จะไปจับตัวได้นะ

ทำไมถึงไม่นอนไปที่ดีๆเพราะกลัวตำรวจตามเจออย่างนี้เหรอนอนใน

ไม่เขาหนีขึ้นมาบนนี้เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่ อาสามูลที่ กู้ภัยสว่างนอนทำอะไรสบายดี
รัตนไตรธรรมสถานสระบุรี
จุดหนองแคร์ได้รับแจ้งวหนึ่งเรียกวสอง
ผู้ชายคนหนึ่งท่าทางไม่ปกติ
เหยียดยาวคว่ำหน้าอยู่บนราวสะพานต่างระดับ
หินกองสายภาชีวิหารแดง

ช่วยรีบมากันหน่อยกลัวเหลือเกิน
กลัวจะตกลงไปบนถนนผนโยธิน
ซึ่งข้างล่างก็มีรถสัญจรจำนวนมาก

แค่ตกลงไปกระแทกพื้นนี่ความสูงกี่เมตรแล้วคุณ

และถ้าตกไปโดนรถชนรถทับอีกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

นอนราบไปกับราวสะพานต่างระดับ
ถอดรองเท้าแตะวางไว้อยู่บนสะพานก่อนนะ

และทีนี้กู้ภัยก็ขอกำลังสนับสนุน

ที่เกิดเหตุเนื่องจากเกรงว่าถ้าชายคนดังกล่าวเกิดหลอน
และกระโดดลงไปจากสะพานจะได้รับอันตราย
ค่อยคุยค่อยเกลี้ยกล่อมคุณดูสิ
นี่ฮะจนกระทั่งเขาเปลี่ยนท่าจากนอนมาเป็นนั่ง
แต่นั่งก็หวาดเสียวอยู่ดีถ้าหงายไปเนี่ยนะคุณ
กู้ภัยก็ค่อยค่อยแล้วเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมนะฮะ
ทีนี้ครับเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ผมดูดกัญชาเข้าไปผมเดินมาเจอกับตำรวจ

ผมก็เลยเดินหนีขึ้นมาที่สูงหน่อย
มาบนสะพานต่างระดับตรงนี้นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่หลังจากที่สามารถเกลี้ยกล่อมได้แล้ว

พาตัวนายตั้มกลับไปส่งด้านล่างของสะพานก่อน
คุณผู้ชมกลับไปส่งก่อนแล้วก็ทีนี้ก็อ้าวลงมาแล้วนะ
กลับบ้านนะไม่มีตำรวจดักอยู่แถวนี้แล้ว
กลับบ้านดีเพราะบ้านเขาอยู่ไม่ไกล

แค่นั้นจบจบกันเรื่องง่ายแบบนี้เลย